เมื่อกี้ก่อนโฆษณาเราพูดถึงเรื่องของคุณทักษิณกลับบ้านที่เลื่อนออกไปด้วยเหมือนกัน
ผมก็เพียงแค่บอกว่าเมื่อเรื่องการเลือกนายกเลื่อนแล้วเนี่ย
ก็เข้าใจว่ากำหนดการกลับบ้านก็ต้องเลื่อนตามไปด้วย ใช่ไหม เลื่อนไปด้วย ครับ
เพราะเพราะเข้าใจว่าสถานการณ์ที่คุณทักษิณจะกลับบ้านได้เนี่ยนะครับเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
แล้วนายกก็เป็นของเพื่อไทยใช่ไหมครับ
โดยสิ่งที่เป็นเป็นปัญหาอยู่ในก่อนหน้านี้ที่จะมีการเลื่อนไป สองสาม เรื่องเนี่ยนะ
เรื่องที่สามคือก็ต้องตั้งรัฐบาลที่ประชาชนเขายอมรับไม่ ต่อต้านครับ

แต่ถ้าหากเกมเร็วนะคุณเศรษฐาขึ้นเป็นปั๊บ
ประกาศนโยบายทำอะไรดีๆมันอาจจะพอฟื้นฟูได้
แต่ขณะนี้พอเป็นเกมยาวเนี่ยเพื่อไทยจะลำบากมากในการรวบรวมเสียงให้ถึง
แล้วก็ในแบบที่เรามั่นใจว่าว่าสวจะไม่จะไม่หักหลัง
แล้วข้อสำคัญที่สุดกว่านั้นเลยเนี่ยนะครับ
เพื่อไทยอยู่ในสถานะสภาวะที่เรียกว่าเผชิญหน้ากับสิ่งที่เป็นวิกฤตศรัทธา จากประชาชน ครับ
ประชาชนตั้งคำถามกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ใช่เฉพาะประชาชนฝ่ายด้อมส้มนะ
คนที่เป็นเพื่อไทยเอง ก็ตั้งคำถามอ่าใช่
หรือคนไม่เลือกเพื่อไทยไม่เลือกด้อมส้มก็ตั้งคำถาม
เพราะปัญหาของเรื่องมันเขาเรียกว่าความเป็นธรรม
ไอ้ความเป็นธรรมเนี่ยนะครับพอมันรู้สึกว่ามันไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่เป็นธรรมเนี่ย
จะเป็นคนข้างไหนถ้ามีจิตใจที่มีความเป็นธรรมอยู่
ก็เอ๊ะ ทำไมเพื่อไทยเขาทำแบบนี้เนี่ย ครับ
ถ้าหากเพื่อไทยเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเดินหน้าไปเนี่ยแล้วประชาชนสนับสนุนเนี่ย
มันก็จะเรียกว่าก็สู้ศึกกันแค่ในสภานอกสภาประชาชนอยู่กับเรา
สบายใจแล้ว ทีนี้ในสภาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะได้เสียงถึงหรือเปล่าครับ
เพราะพอปล่อยมือก้าวไกลไปแล้วเนี่ยตัวเองก็กลายเป็นเสียง
ร้อยสี่สิบเอ็ด ไป นอกสภาก็เผชิญหน้ากับวิกฤตศรัทธาของประชาชน
ทั้งคนเลือกพรรค ก้าวไกลและคนเลือกพรรคตัวเองด้วยนะครับ
ผมคิดว่าในช่วงเวลา ข้างหน้าเนี่ยก่อนถึงวันที่สิบเจ็ดหรือยี่สิบสามก็แล้วแต่เนี่ย
สิ่งที่เพื่อไทยต้องทำนะครับ คือต้องฟื้นฟูความเชื่อมั่นของประชาชนกลับคืนมาครับ
คือผมเรียนว่าเพื่อไทยยังไงก็เป็นรัฐบาล นะครับ
เพราะว่า จะเป็นข้างก้าวไกลหรือว่าข้างหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเดิมเนี่ย ไม่พอทั้งคู่ ครับ
เพื่อไทยเป็นรัฐบาลแน่แต่นายกเนี่ยจะเอาไว้อยู่กับเพื่อไทยได้ไหม
เพราะทำท่าจะไหลไปเรื่อยนะครับ แต่เพื่อไทยเขามีสามคนไง ครับ
ทำให้เขา เขาเลยสามารถที่จะมีมีมีมีโอกาสมากกว่าหนึ่งครั้ง
ไม่ได้รอบแรกแล้วมีมติแบบนี้ว่าให้ข้อบังคับการประชุมใหญ่รัฐธรรมนูญปุ๊บก็เลยได้รอบเดียว
แต่ว่าเพื่อไทยก็มีสามคนได้สามครั้ง

คือต้องฟื้นฟูความเชื่อมั่นกลับมา

ที่พูดว่าหนึ่งปีมันเหลือแค่สิบเดือน

แต่ว่าอะไรรู้ไหมครับอาจารย์สุภาพ

เป็นช่วงเวลากำลังจัดทำบัญชี
ข้าราชการการโยกย้ายต่าง
ในกระทรวงทะบวงกรมและในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เหรอฮะ
เกี่ยวยงกับ เอ้า รัฐบาลรักษาการเขาอยากเป็นคนทำเอง
ว่าใครจะเป็นผบตรคนต่อไป
ใครเป็นประหลัดกระทรวงใครเป็นอธิบดีกรมต่าง

เพราะมันเป็นช่วงที่มีรัฐบาลใหม่ ใช่ไหมครับ ครับ
คือช่วงเวลาที่จะแต่งตั้งเตรียมตัวคนใหม่เพื่อทูลเกล้า
แต่ถ้าหากว่า ถึง ยี่สิบสาม สิงหาค่อยเลือก

รัฐบาลรักษาการก็ได้เป็นคนเลือกไงและทูลเกล้า
นี่อาจจะเป็นเกม อีกเกมหนึ่งนะครับ มี คนมองไปถึงว่า
ว่าวางคนไว้ให้มันช้าไป
เพื่อให้ช่วงนี้นะครับพบตรเช่นปลัดกระทรวง
ตัวอย่างเช่นอธิบดี ตัวอย่างเช่นครับ
จะได้เป็นของรัฐบาลรักษาการเสนอหรือเปล่า